ข่าวต่อไปนี้ก็ตกอกตกใจเหมือนกัน
ก็ฝากเตือนภัยกันไว้ด้วยใช้รถใช้ถนนด้วยความไม่ประมาท
เพราะว่ามีรถตู้บรรทุกหีบศพ
ขับมาเสียหลักข้ามเลนมามาชนกับแท็กซี่คันนึง
โชคดีนะคะที่ไม่มีใครถึงแก่ชีวิต
แต่ประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บกันค่ะ
ไปดูภาพบรรยากาศกันก่อนคุณผู้ชม
เห็นไหมรถตู้เนี่ยสีบรอนคันนี้ข้ามเลนมาเลย

อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นที่ถนนสายบ้านแพ้วพระประโทนนะคะ
บริเวณหลักกิโลเมตรที่สิบตำบลหลักสามอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
เหตุครั้งนี้มันเกิดขึ้นอย่างที่ดิฉันบอกแหละว่า

ตายแล้วขนลุก เอาจริงนะ ถ้าเห็นแบบนี้ ดิฉันวิ่งหนีแล้วนะ
ครับ โอ้โ ฮ เออ ไม่เดินเข้าไปดูนะ ว่ามีรถมีมี อะไรอยู่ในโรงไหม เพราะ ว่าฝาโลงนี่เปิดกระจุยนะคะ มีไหม อะ
แต่ปรากฏว่าเดินเข้าไปข้างในโอ้โล่งอก
ทำไม โอ้แล้วไป ไม่มีศพ อ๋อเป็นโลงเปล่า
แล้วในรถคุณเห็นไหมมีอะไรบ้าง
ดอกไม้จันทร์เอ่ยสายสินเอ่ยด่ายแดงเอ่ย

พร้อมเลยอุปกรณ์พร้อมขาดอย่างเดียว
ขาดอย่างเดียว ขาดขาดขาด
อะไรคะ ขาดอย่างเดียว ผมพูดได้ไหม ผมพูดได้ไหมเพราะผมกลัวกลัวถ้าคุณพูดผิดขึ้นมาเนี่ยมันจะยุ่ง
ขาดอย่างเดียว ขาดศพที่อยู่ในนั้น ไม่มีใครอยากจะให้เป็นศพเนาะ จริงๆไม่มีแล้วก็ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุที่มันอันตรายนะที่เราเล่าให้ฟังเนี่ย
มันเป็นเรื่องอุบัติเหตุจริงนะคุณผู้ชมก็เลยฝากย้ำฝากเตือนแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยโอ้โหคุณเขาตกอกตกใจก็เนี่ยต้องเร่งมาช่วยยกโลงศพออกไปไว้ข้างทางก่อน

ยกเสาไฟฟ้าที่มันกีดขวางจราจรเนี่ย

เพราะดีว่าไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยก็คือคนขับรถตู้นะคะ
ส่วนรถแท็กซี่มีผู้โดยสารมาด้วยนะสองคน

ไม่ได้รับบาดเจ็บไม่ได้รับอันตรายอะไร

ขับขี่กันอย่างปลอดภัยด้วยนะจ๊ะ
ก็เพราะว่า ด้วยรักและ
ห่วงใยจากใจตลอดข่าว เตือนกันทุกวันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อยากจะให้คุณผู้ชมสุขภาพดีเดินทางปลอดภัยมีความสุข